เรายังอยู่ที่เรื่องของการติดตามในเคสของโควิด สิบเก้า
ที่มาจากตลาดกลางกุ้งมหาชัยสมุทรสาคร
อย่างที่ทราบดีว่ามันก็คือตลาดกลางกรุง
ใครจะไปซื้อกุ้งก็ต้องไปที่นี่
เอาไปขายต่อพื้นที่ไก่เคียงสมุทรปราการสมุทรสงคราม
แม้แต่นครปฐมและกรุงเทพมหานคร
ร้านอาหารทะเลก็ต้องไปรับที่นั่น ใช่เป็นจุดศูนย์กลางอะ
แล้วก็เอามาขายแล้วพอคนไปที่นั่น
เดินทางมาก็กลายเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยง
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ติดโควิด๑๙

หนึ่งในนั้นก็คือสมุทรปราการ ค่ะ
พ่อค้าให้ลูกจ้างไปรับมาจากมหาชัย
เอาไปขายที่ตลาดปากน้ำสุดท้ายกลายเป็นผู้ติดเชื้อ
สมุทรปราการเมื่อวานยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อ
รายใหม่สามรายแล้วเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง
เพราะเขาไปรับมานะฮะตอนนี้กำลังตรวจสอบ
คนใกล้ชิดบุคคลใกล้เคียงรวมทั้งลูกค้าด้วย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ไปซื้อกับพ่อค้าเจ้านี้ร้านขายร้านนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าที่สมุทรปราการเองนะฮะก็ยืนยันมาสามราย
เพราะว่าลูกจ้างก็เป็นคนขนสินค้าประมงมา
คนแรกเป็นลูกจ้างชาวลาวอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นลูกจ้างในร้านขายอาหารทะเลของตลาดปากน้ำ
เอาหอยมาส่งที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการ

กลับมาเป็นไข้สิบหกไปโรงพยาบาล
มีการคัดกรองผู้ใกล้ชิดแล้วยี่สิบสองราย
แต่ทั้งหมดนั้นเป็นลบ
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นบวกนะฮะแล้วตอนนี้มีผู้มีความเสี่ยงสูง
เพราะอย่างที่ทราบดีว่าส่วนใหญ่เป็นแบบไม่แสดงอาการ
นะฮะขณะที่มีคนติดโควิดสิบเก้าอีกสองคนเป็นชาวไทย
เป็นชายไทยซึ่งอยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคนะครับ

มีคนใกล้ชิดกี่คนตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลชัยปราการ
ล้างทั้งตลาดล้างทั้งจังหวัดเพื่อความปลอดภัย
ต้องยอมรับนะว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้ามันไม่ได้เลือกสถานที่
มันก็มากับคนนั่นแหละคนนั่นแหละพามานะฮะ
นครปฐมก็มีค่ะคุณผู้ชมมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนสองราย
พาไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะรายแรกเนี่ยเป็นชายอายุยี่สิบเอ็ดปี
นำกุ้งไปขายที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
พอกลับมาบ้านก็ไปเล่นสนุกเกอร์ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสน
จากนั้นสิบห้าแล้วก็สิบหกธันวาคมไปจับกุ้งที่วัดหนองพงนก
แล้วก็นำกุ้งเนี่ยไปขายที่ตลาดกลางกุ้งกลับมาพักที่บ้านพักวันที่สิบเจ็ดไปร่วมงานวันเกิด
ที่ตำบลสระพัฒนาแล้วไปตรวจหาเชื้อคือสิบแปดธันวาคม
พบว่าป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าค่ะ เราพยายามไล่ไทม์ไลน์ให้เห็นแบบนี้นะคะ
ใครที่เดินทางไปจุดเดียวกับผู้ชายคนนี้ท่านก็ไปตรวจซะนะ
รายที่สองค่ะสำหรับนครปฐมเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบแปดปีไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ค่ะ
ไปขายกุ้งที่ตลาดกลางกุ้งวันที่เจ็ดธันวาคม
วันที่สิบไปกินหมูกระทะ ไปกินหมูกระทะที่บ้านโป่งราชบุรี
วันที่สิบสองไปขายกุ้งที่ตลาดกลางกุ้งขายของตลาดนัดท่าตำหนัก
เช้าวันที่สิบสามทำบุญที่วัดใส่อำเภอนครชัยศรี
ช่วงเย็นไปตลาดนัดไฟฟ้าวันที่สิบห้าไปทำบุญที่วัดตะโก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ใช่แค่นครปฐมนะ
เข้าไปกี่ที่แล้วอะที่นับได้เนี่ยอายุทยานครชัยศรี ราชบุรี ราชบุรี
ไปหลายที่มาก สิบหก และ สิบแปด ธันวาคมไปขายกุ้งที่ตลาดกลางกุ้ง
และสิบแปดไปงานทรงเจ้าวัดไซ แล้วทุกงานนี่คนเยอะหมดเลยนะ
ใช่ แล้วสุดท้ายไปตรวจพบว่าติดโรคโควิด สิบเก้า คือ สิบเก้า ธันวาคม
คือตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครรอบๆตัวเราเนี่ยไปไหนมาบ้างแล้วเขาบอกข้อมูลข้อเท็จจริงหรือเปล่าก็ต้อง
ป้องกันตัวนะครับไปดูที่พระนครศรีอยุธยาครับมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คนเป็นผู้หญิงกลับมาจากทำงานร้านเสริมสวยที่เชียงใหม่ครับนะครับ
วันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยโดยสารมากับรถบัสสองชั้น
นั่งมาชั้นล่างกับผู้โดยสารอีกสามคนนะฮะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
มาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตีห้านะครับ
ลงรถที่ต่างระดับบางปะอินแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค
กลับที่พักในอำเภอบางปะอินนั่นแหละ
ธันวาคมนั่งรถกระบะไปตรวจที่โรงพยาบาลบางปะอิน
แล้วก็เช้าวันที่สิบเก้าไปเดินซื้อของในตลาดหมู่บ้านสีทอง
แล้วก็ทราบผลติดเชื้อโควิดสิบเก้าในวันเดียวกันนั่นแหละ

แต่ตอนนี้เธอก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับคุณทัศนัยฮะ
มีผู้หญิงอีกคนนึงเขาเป็นชาวเมียนมาพี่เบิร์ต
เขาทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต
ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวเมียนมาอยู่แล้วในซูเปอร์นี้คือชาวเมียนมาจะไปซื้อกันของกันเยอะ นะอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากคือเขามีอาการป่วยสุดท้ายเนี่ยพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะ ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีการกักตัวคนที่เสี่ยงมากใกล้ชิดเขา
เพราะว่าพนักงานผู้หญิงคนนี้ประจำอยู่เคาน์เตอร์เก็บเงิน
ต้องเจอสัมผัสลูกค้าตลอดเวลาครับ
จับเงินทอนเงินเอาของใส่ถุงอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห
อันนี้อยู่ที่จังหวัดตากแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอ
ยืนยันจากทางจังหวัดก่อนนะครับว่ามีผู้ติดเชื้ออีกกี่รายเพิ่มเติมจากเคสนี้นะครับ
ส่วนที่โปรยไปเรื่องของสายไหมนะครับ
มีการแชร์ข่าวแรงงานประเทศเพื่อนบ้านครับ
มาจากพื้นที่เสี่ยงที่สมุทรสาคร
มาพักในโรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่งในเขตสายไหม
เมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันที่สาธารณสุขท่านลงตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จำนวนมากที่สมุทรสาครนั่นแหละนะครับ
โดยในคลิปจะเห็นเจ้าหน้าที่อสมเขตสายไหมสองคนนะฮะ
กับผู้ช่วยสสเขตสายไหมกำลังซักถามประวัติ
การเดินทางของทุกคนอย่างละเอียดครับ
จากนั้นนะครับได้กำชับเจ้าของบ้านห้ามทุกคนที่สัมผัสกับแรงงาน

ทั้งสี่คนเนี่ยนะครับออกนอกบ้าน ไปไหนโดยเด็ดขาด
แล้วเดี๋ยวจะประสานตำรวจสายตรวจสอนอสายไหมเนี่ยแล้วก็อาสา
เฝ้าระวังชุมชนนะครับให้คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ทั้งนี้นะครับเขตสายไหมแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะลงตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดว่า
มีแรงงานเมียนมาหลบหนีเข้ามาในพื้นที่อีกหรือไม่
โดยทีมแพทย์นะครับจากศูนย์บริการสาธารณสุข
จะลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเชื้อโควิด สิบเก้า
ทั้งสี่คนไปตรวจสอบในวันนี้ครับ
ท่านเองก็อยู่ในพื้นที่ไหนที่ฟังแล้วนะครับ

ก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยมันช่วยได้ครับ
ต่อให้ มีเชื้ออยู่ใกล้ๆแต่ถ้าทานแบบนี้มันไม่ติดฮะ ใช่
ใช่เพราะเราไม่รู้จริงนะว่าใครไปรับเชื้อมาแล้วบ้างนะ
อย่างที่บอกไปอย่างสมุทรสาครเนี่ยคือเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ไม่แสดงอาการอย่างคุณนั่งแบบเนี้ย
คือมันไม่ได้เตือนเนี่ยไฟกระพริบกระพริบว่าคุณเป็นถูกไหม

ตอนนี้หลายจังหวัดนะฮะพยายามคัดกรองคนที่ไปที่สมุทรสาครมา

คู่สามีภรรยาสองคู่นี้ที่ไปที่อุบลรัชธานีคือไปซื้อของมาขายนะฮะ
เขาไปแสดงตัวเลยบอกว่าขอตรวจหน่อยนะ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อวางมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
หลังจากพบกลุ่มเสี่ยงต่ำสี่คนเป็นคู่สามีภรรยาสองคู่
จะเดินทางกลับมาจากตลาดกลางกุ้งนะครับ
สมุทรสาครเมื่อสัปดาห์ก่อน
แล้วก็มาแสดงตัวครับนี่แหละที่ผมบอกว่าผมขอชื่นชม
มาขอรับการตรวจกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็พบว่าทั้งสี่คนมีอาการไข้ต่ำนะฮะ
แล้วก็เก็บตัวอย่างไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็ให้ทั้งสี่คนกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
ดูอาการให้มั่นใจซะก่อนว่าท่านไม่ติดนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับจังหวัดอุบลรัชธานี
พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย สิบห้า คนแล้วนะครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
แล้วก็ยังไม่มีการระบาดรอบสองจนถึงปัจจุบันนะฮะ

ส่วนที่จังหวัดเลยนะฮะจังหวัดเลยมีอะไร

คนขายลอตเตอรี่เขาก็ไปขายที่สมุทรสาครเหมือนกัน

นะฮะนี่แหละครับก็ไปขายลอตเตอรี่ที่ตลาดกลางกุ้งนะครับ
ช่วงระหว่างวันที่หกถึงสิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
และที่สำคัญคือเขาก็ไปเป็นประจำทุกงวด
ล่าสุดนะครับอำเภอวังสะพุงนะฮะ
เร่งติดตามตัวผู้ค้าลอตเตอรี่กลุ่มนี้นะครับ
เพื่อจะให้กักตัวเฝ้าดูอาการที่บ้านทุกราย
เน้นย้ำนะครับให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ใครทราบข้อมูลของผู้ค้าลอตเตอรี่กลุ่มนี้นะครับ
มาแจ้งหน่อยนะครับที่ทำการอำเภอวังสะพุงนะครับ
หรือที่โรงพยาบาลวังสะพุงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือว่าถ้าท่านได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่จากวังสะพุง
ที่ไปขายที่ตลาดกลางกุ้งในช่วงที่ผ่านมาครับ